เรื่องของการทำแท้งที่กฎหมายของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไป
เมื่อก่อนนี้ย้อนกันไปหน่อยคือ
จะคุมกำเนิดให้ใช้ถุงยางอนามัยใช่ไหม
ให้ถุงยางอนามัยป้องกันโรคได้ด้วย

เมื่อก่อนสังคมไทยถูกมองว่ามันผิดศิลธรรม
แต่ปัญหาสังคมที่มีเรื่อยมาคือ

พ่อแม่ท้องไม่พร้อมพ่อแม่วัยใส

ทางการแก้ปัญหาสังคมได้อย่างหนึ่งนะคะ

ของกรณีเป็นเคสบายเคสไป

ถูกข่มขืนมาอย่างนี้ มันต้องเข้าใจหัวอกผู้หญิงเขาด้วยนะ นะฮะ ค่ะ
เอามาดูนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ย
เขามีการไฟเขียวให้แก้กฎหมายทำแท้งนะครับ
คือผู้หญิงที่จะทำแท้งได้ต้องท้องไม่เกินสามเดือนหรือสิบสองสัปดาห์ครับ
สาระสำคัญคือการจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเอ็ดหรือแล้วก็มาตราสามร้อยห้า
ในความผิดฐานทำให้แท้งลูก
คือจะให้หญิงที่มีอายุคันไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือนสามารถทำแท้งได้ครับ
ทั้งกรณีที่จำเป็นและสมควรต้องทำแท้ง
จากเดิมที่ห้ามหญิงตั้งคันทำแท้งโดยเด็ดขาด
จะให้แก้ไขลดอัตราโทษนะครับ
หญิงที่ทำแท้งเถื่อนจากเดิมจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
ลดโทษจำคุกเหลือไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเขาจะส่งร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม
ไปให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาโดยรัฐบาลจะเร่งให้มีผลบังคับใช้
ก่อนวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีหน้าย้ำว่านี่เป็นมติคอลโม.
เดี๋ยวต้องเข้าสภาก่อนต้องไปจับตาดูว่าในสภาเขาจะมองเขาจะคิดเขาจะเห็นในประเด็นนี้อย่างไร
ก็ต้องมีการแปลยติกันอีกสามวาระนะคะเดี๋ยวต้องรอดูก่อน